ดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักร้องดังยุค เก้าสิบ พี่เปเล่ธัญรัตน์นะคะ
เจ้าของเพลงดังแค่นี้ก็พอหายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะ
เพราะอะไรถึงตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
อยู่กับอดีตนักร้องดังโอ้แต่ใช้คำนี้ไม่ได้นะ
เพราะว่าตอนนี้พี่เปเล่นะคะกลับมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เปเล่ ธัญรัตน์นั่นเอง นะคะสวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ

ครับแค่นี้ก็พอ ได้แค่นี้ก็พอ
แค่เพียงวันนี้ยังมีเธอ อื่นใด ก็ไม่ต้องการ เป็นไงบ้างคะช่วงชีวิตตอนนั้นแบบว่า

ยุคนั้นมันไปตามผับ มีแบบว่าเป็นอัลบั้มเป็นเทปอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
มันเป็นงานที่แบบว่าเรารักอย่างเงี้ยครับเราเราเราชอบเล่นดนตรีเราชอบร้องเพลงอย่างเงี้ยครับแล้วค่ะ
อย่างหนึ่งคือเรามีเพลงของตัวเอง
แล้วก็ เราได้ไป พบปะกับเพื่อนๆและกับแฟนๆเพลงทั่วประเทศ

พีคอยู่ๆทำไมหายไปนะคะ

ตอนนั้นเรียกว่าแขวนไมค์ได้เลยไหมคะ

แต่ว่ามันก็ยังมีประปรายเช่น
อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับแต่ว่า ล่าสุดค่ะก็กลับมาแล้ว
สาเหตุที่มาที่ไปถึงการกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ

บอกตรงเลยนะผมคิดถึงแฟนเพลงเก่าๆนะครับค่ะ
อยากกลับมาแล้วก็ทำซิงเกิลใหม่ขึ้นมา ใช่ครับ คิดถึงครับคิดถึง ฉันจะเป็นเพียง อ๋ออยากมาเจอแฟนๆ จริงๆก็คือคิดถึงนั่นเอง ค่ะ
น้ำตากล่อมเธอให้หายเหงา ฉันจะเป็นแส
เช้ากล่อมเธอให้อบอุ่นหัวใจ ฉันอาจเป็น
เพียงแค่ตะเกียงน้อย
เธอจะคอยส่องนำเธอ
ถึงสุดปลายทาง
เพื่อเมื่อยามเธอ
ไม่เห็นสิ่ง
หนทางที่มืดสลัว
คติประจำใจค่ะที่ทำให้พี่เปเล่เนี่ยยังอยู่ในวงการเนี่ยโอ้โห
กลับมาคนก็ยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ

ส่วนถ้ามีแฟนเดินมาทักเราอะค่ะว่า

สบายดีมากครับ แล้วก็คิดถึงแฟนๆมากครับ

บันเทิงไทยรัฐของเราก็มี ของที่ระลึกมาให้นะคะ อ๋อเห็นแล้ว

ข้างในก็จะมีเสื้อมีร่มอะไรอย่างนี้ค่ะ

บผมครับ ได้แค่นี้ก็พอ
แค่เพียงมีเธอ ได้แค่นี้ก็พอ ต้องการแค่นี้ ได้แค่นี้ก็พอ แค่เพียงวันนี้มีเธอ
อื่นใด ก็ไม่ต้องการ
ถ้าคิดจะทำก็ต้องทำ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่